ชายหญิงคู่นี้เนี่ยเป็นวัยรุ่นและเป็นแฟนกัน

ก็เลยปีนจากระเบียงชั้นหกห้องพักลงไประเบียงชั้นห้า

ปีนตามลงไปพลัดตกลงมาถึงแก่ความตาย

ได้ยินเสียง ตะแกรงอะมันร่วง แล้วก็ได้ยินเสียงตุ๊บ ใช่ผู้หญิงเข้ามาพูดแล้วแล้วแล้วเขาน่าจะรู้ว่าว่ามีคนอยู่ใน
คือร้องไห้จนหมดแรงยืนไม่ไหว
จากตอนแรกยืนแล้วจะพยายามฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่เข้าไป
ที่ร่างของแฟนนุ่มซึ่งพลัดตกลงมาแล้วก็ถึงแก่ความตายนะฮะ
สุดท้ายเธอนี่คือเข่าซุดเลยนั่งกับพื้นเลย

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงกลางดึกฮะ
ตีสามเนี่ยเจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุว่ามีคนตกลงมาจากอาคารชั้นหกของคอนโดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตัวเมืองพิศนุโลกก็ไปตรวจสอบพร้อมกับตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ
บริเวณลานตรงจุดนี้เจอร่างของผู้ตายนายธนภพอายุยี่สิบเอ็ดปีกำลังเรียนอยู่ปีสี่ครับ
ใกล้จะจบแล้วเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งใส่ชุดกีฬานอนคว่ำหน้าอยู่นะฮะ
ก็คือสภาพร่างกายก็แหลกเหลวตกลงมาตึกหกชั้นนะฮะ
นอกจากนี้ครับพูดคุยกับแฟนสาวของผู้ตายเธอเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนที่จะมาเกิดเรื่องเศร้าตรงจุดนี้เธอและแฟนเนี่ยไปที่ร้านอาหาร
ก็ไปดื่มสังสรรค์กันมา กลับมาที่คอนโดมาที่ห้องพักปรากฏว่าทะเลาะกัน ค่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันจังหวะที่ทะเลาะกันเนี่ยฝ่ายชายก็พยายามที่ไม่อยากจะ
คือไม่อยากจะอารมณ์ร้อนทั้งคู่ บอกว่าเฮ้ยลืมของที่รถเดี๋ยวขอเวลาลงไป
เอาของที่รถแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ต่างฝ่ายต่างจะได้มีเวลาในการควบคุมตัวเองด้วย
ตั้งสติก่อนนะฮะพอลงมาเอาของที่รถเสร็จปั๊บเนี่ย
กลับขึ้นไปจังหวะนั้นอ้าวแฟนไปไหนแล้วอะ
คือฝ่ายหญิงน้อยใจน้อยใจแฟนผู้ชาย
ปีนระเบียงจากระเบียงห้องชั้นหกของตัวเองเนี่ย
ลงมาที่ชั้นข้างล่างคือชั้นห้า
แล้วพอเจ้าของห้องชั้นห้าเห็นปั๊บอ้าวทำไมปีนลงมาตรงจุดนี้
ไม่รู้จักกันมาก่อนนะฮะก็ไปดึงตัวผู้หญิงเข้ามาในจุดที่ปลอดภัย
กลัวจะพลัดตกไง พอแฟนหนุ่มตามมาไม่เห็นอ้าว
ลงไปข้างล่างเหรอปีนตามลงไปหวังจะไปง้อ
และจะชวนกันกลับมาที่ห้องพักของตัวเอง จังหวะนั้นพลัดตกฮะ
แล้วมีวงจรปิดด้วย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองดูนะฮะ
คือวงจรปิดเนี่ยเป็นภาพวินาทีที่เหมือนกับตกมาอย่างรวดเร็วมาก
นะครับ โอ้ย รปภเป็นคนเห็นภาพนี้ภาพแรกพี่มิ้วคุณผู้ชม เพราะเขาบอกว่าเห็นตั้งแต่สองคนนี้เริ่มทะเลาะกันตั้งแต่ข้างล่างแล้ว แล้วพอขึ้นไปกลัวจะเสียงดัง
ก็เลยอะรอดูจากวงจรปิดเห็นฝ่ายชายลงมาเอาของแล้วบอกขอโทษนะครับ
เมื่อกี้ที่ผมเสียงดังพอกลับขึ้นไปเจอภาพนี้
รปภก็ช็อกเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับในเบื้องต้นนะฮะ
ทางครอบครัวติดต่อประสานรับร่างครับ
เพราะว่าตรวจสอบแล้วไม่มีพิรุษร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
คาดว่าน่าจะพลัดตกลงมาจนเสียชีวิต
ขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งนะครับ ค่ะ